บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ

พอกลับบ้านมาอีกทีโอ้โหคุณผู้ชม
ใจสลายเลยเพราะว่าทรัพย์สินมีค่าภายในบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่เก็บสะสมไว้
บ้านนี้เขาเก็บทองไว้เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เก็บทองรูปภัณฑ์ไว้หกสิบบาท
แท่งก็สะสมไว้เก้าสิบบาทนะคุณ

มูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท
นาฬิกาโลเล็กสามเรือน

นาฬิกาแท็กฮอยเออร์อีกครึ่งแสนครับ

รวมทั้งเงินสดเงินไทยเงินสกุลต่างประเทศ
รวมแล้วทรัพย์สินที่บ้านหลังนี้ถูกขโมยไป
สิบล้านสามแสนบาท
คุณผู้ชมฮะบ้านหลังนี้อยู่ในซอยรัชดานิเวศเก้า
ย่านห้วยขวางกรุงเทพมนครนะครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านอย่างที่บอกไปบอกว่า
ช่วงสงกรานเนี่ยก็เดินทางไปพักผ่อนที่ชนบุรีนะฮะ

และกลับเข้าบ้านอีกทีคือ สิบหก เมษายนนะครับ
พอมาถึงบ้านชั้นล่างไม่มีความผิดปกติใด
มีแค่เฟอร์นิเจอร์บางอย่างมันเลื่อนนิดหน่อย นะฮะ อืม

สภาพความเสียหายมันอยู่แบบนี้
และที่สำคัญคือตู้เซฟครับ
นี่เจ้าของบ้านนะพาเราเข้าไปดูชั้นสองของบ้าน
สภาพตู้เซฟถูกลากมาอยู่กลางห้อง
ในสภาพที่ถูกงัดด้านหลัง
แต่ว่าเจ้าของบ้านบอกไอ้ตู้เซฟตรงนี้

ตอนที่สร้างบ้านวางแผนอยู่แล้ว
บ้านเขาเป็นคนเก็บสะสมทรัพย์สมบัติใช่ไหม ใช่
วางแผนในการทำตู้เซฟไว้อยู่แล้ว

ถ้าใครไม่รู้จะมองไม่เห็นเลย

ปรากฏเขาก็ทำตู้เซฟซ่อนไว้แล้วนะ
ตู้เซฟก็หนักกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม
แล้วก็ยังมีการฝังหมุดยึดติดกับพื้นห้องเลยนะ

เอ๊ะ ทำไมโจรถึงรู้ว่ามีตู้เซฟอยู่ที่นี่
เขาก็สงสัยไปส่วนเนื้ออันนี้ก็สงสัยไปต่างนานา
คนที่เคยมาติดตั้งตู้เซฟหรือเปล่า
รู้แบบนี้ก็เลยต้องต้องสอบถามมาคุณนะ

แล้วก็พอเข้ามาตกใจมากคือตู้เซฟเนี่ย
ถูกลากมากลางห้องแล้วก็ถูกเปิดจากข้างหลัง
เหมือนมาแล้วก็มุ่งตรงมาที่ห้องนอนเราเลยค่ะ
แล้วก็เพื่อมาเอาเซฟอันนี้ของในเซฟเนี่ย
หายประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาตามลิ้นชักต่าง
เหมือนเขาจะเลือกว่าลิ้นชักไหนแบบล็อก

อย่างสามีก็จะเก็บเงินสดไว้ในลิ้นชักที่ล็อก
เขาก็หยิบออกไปหมดเลยอะค่ะ
นี่นะฮะก็คุณวันนิดากับคุณจุธาสิทธิ์เนี่ย
ก็พามาดูแล้วก็เล่าให้ฟังนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับทางคุณวันนิดาเนี่ย
เดินทางไปแจ้งความที่สนห้วยขวางแล้วนะฮะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกที่ผ่านมาเนี่ย
คือไม่มีใครเข้ามาในบ้านเลยนะ
มีแค่เขาสองคนนี่แหละที่อยู่ในบ้านนะฮะ
ที่รู้ว่าทรัพย์สินในบ้านมีอะไรบ้าง
แล้วก็รู้ว่าตู้เซฟมันซ่อนอยู่ตรงไหน
เขาบอกญาติพี่น้องยังไม่เคยรู้เลยคุณ
ยกเว้นช่างที่ติดตั้งตู้เซฟ
ที่จะรู้ว่าตู้เซฟถูกซ่อนเอาไว้ในผนังแบบนี้นะครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายเนี่ย
จะเป็นคนที่เคยเข้ามาในบ้านมาก่อน
เพราะว่าไม่แตะต้องทรัพย์สินที่อยู่ชั้นล่างเลยนะ
เหมือนคนร้ายรู้ว่าทรัพย์สินอยู่ข้างบนเนี่ย
พุ่งตรงเข้าไปที่ห้องข้างบนเลย
แล้วก็วัตถุประสงค์หลักของคนร้ายก็คือ
ตู้เซฟแล้วก็ลิ้นชักในห้องนอนที่เจ้าของบ้านเอง

พวกเขาก็ประมาทเองด้วยส่วนหนึ่งทำไมรู้ไหมคุณ
บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด

ถ้าเกิดว่าทรัพย์สินมีเป็นสิบล้านแบบนี้
ส่วนนี้ทรัพย์สินที่เคยถ่ายเอาไว้คุณ
ทั้งทองทั้งเครื่องเพชรของสะสมอะไรต่าง

ผมก็ไม่ได้ฝากบ้านไว้กับโครงการ

เพราะโจรเอาของเอาทรัพย์สินไปเยอะเหลือเกินนะฮะ